เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ที่ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนในหลายพื้นที่นะครับ
โดยมีลำแสงสีขาวเกิดขึ้นบนท้องฟ้า
ซึ่งก็มีประชาชนเห็นในหลายพื้นที่มีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย
ซึ่งทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
ระบุนะครับว่าน่าจะเป็นขยะจากอวกาศ
ซึ่งจะเป็นชิ้นส่วนของจรวดรัสเซีย
ไม่น่าจะมีอันตรายหรือว่าส่งผลกระทบต่อโลกครับ
คลิปวีดีโอที่บันทึกภาพของลำแสงประหลาด
คล้ายกับวัตถุที่ตกจากท้องฟ้าเป็นแสงทางยาว
แต่ว่าไม่เร็วมากนักที่เห็นอยู่นี้นะครับ

อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก

เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
นอกจากนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับที่ได้พากันบันทึกภาพเอาไว้ได้เช่นกัน
ขณะที่ประชาชนชาวเมืองพิศนุโลกและจังหวัดใกล้เคียง
ก็สามารถมองเห็นแสงพาดผ่านท้องฟ้าคล้ายกับดาวตกนี้ได้เช่นกันครับ
เช่นเดียวกับที่บ้านเหล่ากหกชายแดนไทยลาวอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ต่างตื่นตระหนกหลังจากเห็นลูกไฟขนาดใหญ่
ตกลงฝั่งบ้านบ่อแตนทางทิศตะวันตกแขวงชายบุรีสปลาว
ห่างจากบ้านเหล่ากหกกว่า สามสิบ กิโลเมตร มีเสียงดังสนั่น
ได้ยินหลายพื้นที่ในจังหวัดเลย รวมถึงที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดน่าน
นายสรรโปสยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
ก็ได้เปิดเผยถึงลำแสงประหลาดที่มีประชาชนในหลายพื้นที่เห็นพุ่งลงมาจากท้องฟ้า
จากการวิเคราะห์เบื้องต้นคาดว่าไม่น่าจะใช่ดาวตกนะครับ
เนื่องจากว่าเคลื่อนที่ช้าและไม่ใช่เครื่องบินเพราะสามารถเห็นได้ในบริเวณกว้างมาก
แสดงว่าอยู่สูงจากพื้นโลกค่อนข้างมาก
เคลื่อนที่ผ่านเหนือฟ้าประเทศไทยและคาดว่าจะตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิก
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์
เนื่องจากในอวกาศมีเศษวัตถุหลายประเภทโคจรอยู่เป็นจำนวนนับล้านชิ้น
จึงมีโอกาสที่จะเข้ามาในบรรยากาศของโลกอยู่เสมอครับ